เด็กแปดขวบกับเก้าขวบเนี่ยไปเล่นน้ำที่ฝ่ายที่บุรีรัมย์ปรากฏว่าน้องเนี่ยจมน้ำเสียชีวิต
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะวินาทีที่สองครอบครัวเนี่ยเห็นภาพที่กู้ภัยเอาร่างของลูกขึ้นมาเนี่ยร้องไห้ใจจะขาดค่ะ
สะเทือนใจจังเลยค่ะคุณผู้ชมใจจะขาดเนี่ยนะคะ
ญาติญาติพ่อแม่ก็เข้าไปกอดค่ะน้องสองคนคือน้องเฟซบุ๊กอายุเก้าขวบ
อีกคนนึงคือน้องแทนอายุแปดขวบน้องเนี่ยชวนกันไปเล่นน้ำจมน้ำแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ฝ่ายน้ำห้วยสำโรงที่บ้านโคกสูงตำบลพไทยรินอำเภอลำปลายมาศที่บุรีรัมย์
ตอนแรกเนี่ยเด็กน้องเขาอยู่ประถมสี่คนนะพอไม่ได้เรียนออนไลน์แล้วก็ชวนกันสี่คนเนี่ยไปเล่นน้ำ
ดูสิคือพื้นที่มันก็กว้างตรงฝ่ายตรงนี้มันก็ลึกนะคะ
มาขอความช่วยเหลือที่บ้านรู้ก็รีบตามไปแต่ว่าไม่ทันแล้วอะค่ะน้องเสียชีวิตไปแล้ว
แต่สุดท้ายเด็กแอบไปโดยที่ไม่บอกทางบ้าน แล้วจุดที่น้องจมน้ำค่ะคุณผู้ชมน้ำมันลึก
เวลาเกิดเหตุเนี่ยคือตรงนั้นมันเหมือนกับว่ามันดูดลงไปได้ด้วยค่ะ ซึ่งครอบครัวก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ครับ
ใต้น้ำอาจจะเป็นแบบน้ำวนเนาะ น้ำดูดอย่างเงี้ยนะฮะ ครับ เออ เป็น น้ำวนเป็นทรายอะค่ะ ส่วนเพื่อนสองคนที่รอดมาได้ก็เล่าให้ฟังนะ
เด็กก็พยายามจะช่วยกันเองอะค่ะแต่ว่าช่วยไม่ได้ช่วยไม่ไหวตัวก็ยังตัวเล็กกันอยู่เลย
วิ่งไปตามผู้ใหญ่ให้มาช่วยสุดท้ายก็ช่วยไม่ทันน้องเสียชีวิตแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ
อันนี้เหตุการณ์ที่บุรีรัมย์ส่วนอีกกรณีหนึ่งค่ะที่ยะลาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับเด็กสองขวบคุณผู้ชม
ตำรวจสภเบตงเนี่ยได้รับแจ้งว่ามีเด็กเสียชีวิตเลยนะคะ อยู่ในรถเก๋งที่ถนนนาคราชบำรุง เอ่อ อำเภอเบตงจังหวัดยะลา
แล้วข้างในรถมีเด็กผู้ชายอายุสองขวบใส่เสื้อยืดแขนสั้นกางเกงขายาวสีดำเสียชีวิตอยู่ที่พื้นด้านหลังของเบาะรถนะคะ ครับ
จากการสอบถามคุณตาที่เป็นเจ้าของรถแล้วก็เป็นเป็นปู่ของเด็กที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ เป็นคุณปู่ใช่ไหม
คุณปู่บอกว่าปู่เนี่ยขับรถออกมาจากบ้านแล้วก็ไปเติมน้ำมันหลังจากนั้นปู่ก็ขับรถมาซื้อเสือ
ตอนที่จะเอาเสือไปเก็บไว้ในรถเนี่ยเปิดประตูหลังรถเห็นหลานนอนเสียชีวิตอยู่ที่พื้นรถแล้ว
เพราะว่าปู่บอกว่าตอนออกจากบ้านเนี่ย
ปู่ไม่ได้พาหลานชายขึ้นรถมาด้วย
ก็เลยคิดว่าตอนที่รถจอดอยู่
หลานก็คงจะขึ้นมาเล่นบนรถแล้วก็ปิดประตู

หรือว่าอาจจะมานอนหลับอยู่บนรถ
แล้วก็ไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้จนกระทั่งเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่ก็นำศพน้องสองขวบเนี่ยนะคะ
ส่งโรงพยาบาลเบตงให้แพทย์ชนสูตรอย่างละเอียด
แล้วก็ให้ญาตินำไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปนะคะ ครับ